ช็อกเลยค่ะผู้ชายคนนี้เขาจะออกไปหากบ
ก็มีการส่องไฟฉายติดไฟฉายส่องกบแล้วก็ส่องดูในหนองน้ำ
ปรากฏว่าสิ่งที่เจอไม่ใช่กบค่ะแต่เป็นกระโหลกศีรษะคนตาย

ใช่ค่ะตกใจแล้วก็ต้องรีบแจ้งเจ้าหน้าที่สิคะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจสพวังเจ้าก็เลยเดินทางไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุตรงนี้
ชาวบ้านเขาแจ้งว่าไปเจอหัวกระโหลกไปเจอโครงกระดูกของคน
อยู่ในสระน้ำร้างพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยประมาณไร่หนึ่ง
อยู่ริมถนนพะหนโยธินขาล่องที่หมู่สองบ้านคลองเชียงทอง
อำเภอวังเจ้าที่จังหวัดตาก
เมื่อกี้ที่คุณผู้ชมเห็นนั่นแหละค่ะเป็นกระโหลกศีรษะมนุษย์
ลอยอยู่ในสระน้ำแล้วมันมีพวกจอกแหน่ปกคลุมอยู่
กู้ภัยตากร่วมใจสงเคราะห์แล้วก็นักประดาน้ำก็ต้องสูบน้ำออกมา
แล้วพอสูบน้ำออกมาเนี่ยนะก็ยังไปเจอโครงกระดูกของมนุษย์อีกจำนวนนึง
ไปเจอสร้อยคอที่ห้อยพระพิมพ์สีขาวไม่ทราบวัดไม่ทราบรุ่น
ไม่เจอเสื้อผ้าไม่เจอหลักฐานอื่นนะคะ

อืมทีนี้คนที่ไปเจอคือนายอัศนัยเขียว เขียว คุ้มอายุ สี่สิบสอง ปี ปิด Shopee อะ
เขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าผมมาส่องกบในสระน้ำร้าง
ตอนนั้นน่ะส่องไฟฉายหากบ คือไม่ได้เห็นกบนะแต่ผมตกตะลึง
เพราะว่าเจอเป็นกระโหลกคนลอยอยู่กลางสระน้ำ
ผมทำอะไรไม่ถูกมือไม้ผมสั่นหมดเลยยกมือไหว้ก่อน
แล้วรีบกลับบ้านเลยเอาจริงนะผมกลัวผีหลอก
แต่ทีนี้พอผมกลับบ้านปั๊บเนี่ยผมก็เลยไปแจ้งให้ผู้ใหญ่บ้านได้ทราบ
แล้วผู้ใหญ่บ้านก็มีการประสานกับตำรวจ
ทีนี้ตำรวจสพวังเจ้าบอกนะคะบอกว่ายังไม่รู้ว่าโครงกระดูก
หัวกระโหลกนี้เป็นของใครเพราะว่าสอบถามในพื้นที่แล้ว
รวมถึงพื้นที่ข้างเคียงว่ามีบุคคลศูนย์หายไหม
แต่ก็ไม่มีสันนิษฐานว่าเสียชีวิตมานานแล้ว
เพราะว่าสภาพอย่างที่เห็นค่ะคือเหลือแต่กระดูกเป็นสภาพผูกกร่อนแล้ว
ทีนี้ก็เลยต้องเก็บพวกชิ้นส่วนต่างเอาไว้ทั้งหมดนะคะ
แล้วก็นำส่งสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลพุทธชินราชที่พิศนุโลก
เพื่อให้ตรวจหา ดี เอ็น เอ แล้วก็เทียบกับประวัติคนหายในสาระบบอีกครั้งหนึ่ง
รวมถึงใครที่ติดตามข่าวสารนี้อยู่แล้วก็ มีข้อมูลญาติหาย
นะคะก็สามารถสอบถามได้ไปยังตำรวจสภวังเจ้านะคะให้ข้อมูลต่างๆเพิ่มเติมกับตำรวจได้นะคะ